ในตัวเลขค่ะอย่างที่บอกไปนะคะบันเทิงไทยรัฐการละเลขค่ะ
ใครที่กำลังรอตัวเลขอยู่ตอนนี้นะคะก็เริ่มต้นกับเราเลยค่ะ
เริ่มต้นกันที่หนุ่มหล่อสายยานคนนี้นะคะนักร้องสุดฮอตค่ะ
ต้องบอกว่าเขาเป็นสายยานพญานาคตัวจริงค่ะคุณก๊อตจิรพัฒน์นั่นเองค่ะ
ตามน้องก๊อตค่ะไปที่ถ้ำศรีมงคลนะคะอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะคุณผู้ชม
คือน้องเนี่ยเดินทางไปทำบุญแล้วก็ลอดถ้ำดินค่ะ
แล้วต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าน้องก๊อตเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะ
แบบนี้ค่ะตลอดเส้นทางข้างถ้ำนั้นตัวเองรู้สึกว่าเย็นมากจริงนะคะ
ขนลุกสู้เลยค่ะ แล้วก็เชื่อว่าที่ถ้ำแห่งนี้มีทางเชื่อมไปถึงแม่น้ำโขงอีกด้วย ค่ะ
แล้วก็เคยมีพระทุดงเนี่ยเดินเข้าไปประมาณเก้ากิโลคุณผู้ชม
ภายในถ้ำก็จะมีห้องโถงต่างๆ ตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยค่ะ
เดินทางค่อนข้างลำบากเห็นไหมเนี่ยต้องมุดเข้าไปแบบนี้เลยอะ

ใช่นะคะมันขลังมากค่ะ
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวยังได้ถวายเสียงผลงานเพลงพันปีที่รอคอย
ให้กับธิดานาคีฟังด้วยคุณผู้ชมเนี่ยนั่งร้องแบบนี้เลยฟังเสียงหน่อยค่ะ ขอยึดมั่นในหา
สิฮักแต่เจ้าผู้เดียว สิรอแต่น้องคนเดียว บ่แลบ่เหลียวเบิ่งไผ อ้ายขอสัญญา ให้ฟ้าลงโทษก็ได้ สิฮักบ่มีเสื่อมคลายจากใจ
ขององค์นาคิน คุณผู้ชม ความขลังความ ก้อง กังวานของถ้ำนะ คะอุ๊ยค่ะ อืมบ่ ว่าสิผ่าน มา
แล้วอย่างที่บอกเขาเป็นสายยานพญานาคนะ
เขาโด่งดังมากับเกี่ยวกับพญานาคเลยธิดานาคีตอนนั้นน่ะ
คุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
เพราะว่าใครที่รอตัวเลขค่ะเราจัดให้เต็มแน่นอนค่ะ
หลังจากที่ถวายเสียงเสร็จนะคะก็มีการเสี่ยงเซียมซีให้ด้วยค่ะ
ซึ่งเลขที่ได้ก็คือใบนี้นั่นเองค่ะใบที่ ยี่สิบสาม นี่ค่ะ
รวมไปถึงพระท่านยังได้ให้ของมงคลเป็นของดีนะคะ
เป็นกริจนาคาราชค่ะนี่เลยค่ะ
แล้วก็เป็นหน้าเกี้ยวติดตัวเสริมความปังไปด้วยค่ะ
ใบเซียมซีก็ว่ากันไปนะคะยี่สิบสามหรือว่าจะเป็นสองสามนั่นเองนะคะ

จริงนะคะไปต่อกันที่นักร้องลูกทุ่งสายบุญสายหมู่การทัศนะค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเดินทางไปถ่ายทำรายการคชาพาพาไปมูของพี่มดดำนั่นเองค่ะ
กับนักแสดงหนุ่มคุณสันประชากรนะคะที่วัดโคศิตารามจังหวัดชายนาฏค่ะ
เพื่อกราบหลวงพ่อกลวยค่ะก็คือจุดกำเนิดความดังของน้องการก็มาจากที่นี่แหละค่ะ
แล้วก็ตามรอยพลังความศรัทธาของหลวงพ่อค่ะ
และแน่นอนว่าไปถึงวัดทั้งทีค่ะหลังจากหนุ่มการถ่ายรายการเสร็จนะคะ
น่ารักมากค่ะตรงดีเลยค่ะตรงปรีเข้าไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ไม่พลาดที่ทำการขอโชคจากหลวงพ่อกลวยมาฝากอีกด้วย
ด้วยการล้วงลูกปิงปองแล้วก็เสี่ยงเซ็มซีค่ะ
จะได้เลขอะไรนั้นไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เสี่ยงเซียมซีครับ ไปฝากพี่พี่ ล้วงไหนะรอบนี้ รอบที่แล้ว มันเอิ่นของเข้ากับไปเอิ่นว่าไหนะครับ เออสามตัวฮะสามตัว

สองเจ็ด ใช่นะคะแล้วก็ลูกปิงปองสามหนึ่งเจ็ดใช่นะคะแต่ว่าถ้าเรามองหน้าจอตอนนี้
เรามองเลขแรกไม่เห็นเรามองเป็นศูนย์ โอ้ ค่ะพี่ จะบอกว่าความศักดิ์สิทธิ์มากเลย
ว่าอะไรดูจากลูกปิงปองมีคนไปกราบไหว้ท่านเยอะเหลือเกินมีคนไปล้วงเยอะ
ตัวเลขอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันบ้างแต่ไม่เป็นไรน้องเนี่ยเขาล้วงมา
เขาแบบเสี่ยงเซียมซีมาให้เราเห็นจะๆเลย เมื่อกี้อะไรนะสาม หนึ่งเจ็ดค่ะ สามหนึ่งเจ็ด
อันนี้เลขอะไรนะเลขเมื่อกี้เลขเจ็ดกับหนึ่งเจ็ดเนาะ ใช่นะคะก็
ใครดูอยู่ตอนนี้ก็รวยกันทุกคนเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ
คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันที่สองลูกทุ่งสาวสุดซีกันบ้างดีกว่า
สายบุญแม่ฮายอาภาพรค่ะแล้วก็แม่เกดอำพรแหวนเพชร
จับมือกันเดินสายไปทำบุญรัวเหมือนกันคุณผู้ชม
ล่าสุดทั้งคู่เนี่ยเดินทางไปเลี้ยงเพลงพระนะคะจำนวนหนึ่งร้อยรูป
ที่วัดมูลจินดารามจังหวัดปฐุมธานี
คุณผู้ชมดูสีหน้าทั้งคู่สิคะคนมาทำบุญนะเนาะ
สีหน้ามันสดใสมันยิ้มแย้มมันดูมีความสุขมาก

และต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนสายบุญกันจริง
ว่างเมื่อไหร่ก็มักชวนกันเข้าวัดทำบุญอยู่เป็นประจำนะคะ
ถึงว่าสี่แหม่แม่ฮายของเราถึงได้มีโชคมีลาบเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะ
งวดนี้บอกเลยงวดที่แล้วแม่แกก็ไม่โบ๋นะเออสุดยอดเลยนะคะ
แจ๊กกะลีนลองสังเกตดูซิมันมีตัวเลขซ่อนอยู่ในข่าวนี้หรือเปล่า
พระเพลไงหนึ่งร้อยรูปหนึ่งศูนย์ศูนย์ไหมคะ
หรือว่าจะเป็นวันที่ไปทำบุญไหมคะ
เมื่อวานวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด
สองแปดสองเจ็ด ตรงเลขกับนี่ไงหนุ่มการทัศนาเมื่อสักครู่

แต่รู้สึกว่าเชอรี่จะไปทำสกรูปกับพี่ฮายนี่

นอนไปงัดมาเลย